ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจค่ะ
ดังแชร์เอาไว้ในโลกออนไลน์นะคะ
คือมีคุณแม่อายุยี่สิบเจ็ดนะคะ
ท้องแปดเดือนแล้วแล้วก็ในท้องเนี่ยเป็นลูกแฝด
เป็นผู้หญิงสองคนทารกเพศหญิงนะคะ
แต่ว่าคุณแม่ป่วยแล้วก็ต้องเคลื่อนย้าย
จากโรงพยาบาลหนึ่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
จังหวะที่เคลื่อนย้ายอะค่ะ ปรากฏว่า

ทำคุณแม่ร่วงตกลงไปที่พื้นแล้วหัวฟาดพื้นค่ะ ครับ
จนทำให้สูญเสียลูกในท้องไปหนึ่งคนนะคะ
แล้วตัวคุณแม่เองเนี่ยศีรษะเนี่ยกระทบกระเทือนสมองบวมนะคะ
เรื่องนี้ผู้เป็นพ่อเป็นคนให้ข้อมูลนะคะ
ในยอดวัยสามสิบสี่ปีค่ะ
เป็นคนให้ข้อมูลเรื่องนี้เอาไว้แล้วก็แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณพ่อนะคะ
ไปถามรายละเอียดไปถามข้อมูลจากคุณพ่อ
คุณพ่อให้ข้อมูลบอกว่าตัวภรรยาเนี่ยค่ะ
ท้องแปดเดือนแล้วในท้องคือเป็นลูกแฝด

กำหนดคลอดสิบกันยายนนี้นะคะ
คือพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ค่ะจริงจะต้องคลอดแล้ว
แต่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม
ภรรยาป่วยเป็นไข้สูง
พาไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดลบบุรี
เจาะเลือดตรวจแล้วก็ให้ยาไปกินที่บ้าน

หมอตรวจซ้ำหมอบอกว่าเป็นไข้เลือดออกอาการหนัก
มีเลือดออกตามไรฟันจมูกปากนะคะ
ก็ต้องย้ายไปโรงพยาบาลสิริราช

ของโรงพยาบาลลบบุรีไปโรงพยาบาลสิริราช
พอไปถึงที่โรงพยาบาลสิริราชจังหวะนั้นค่ะ

กำลังจะนำตัวภรรยาลงจากรถนะคะ
พนักงานเวรเปรย์ดึงเปรย์ออกมาแล้วล้อไม่กลาง
ตัวสามีท้วงแล้วนะบอกอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงล้อไม่กลาง
เจ้าหน้าที่เวรเปรย์ไม่สนไม่ฟังนะคะ
ฝืนดึงออกมาภรรยาลื่นไหลตกลงมาหัวกระแทกพื้นค่ะ
แล้วตัวก็ไหลตามมาพร้อมเปรย์คือตกลงมาจากท้ายรถ
เจ้าหน้าที่ก็จับเปรย์กลางล้อขึ้นแล้วยกภรรยาขึ้นเปรย์
ขึ้นไปในอาคารระหว่างทางภรรยาบ่นว่า
จุกแน่นท้องแล้วก็ปวดหัวมากเช้าวันถัดมา
หมอบอกว่าต้องผ่าตัดด่วนเพราะว่าแฝดคนหนึ่งในท้องอะค่ะ
หัวใจเต้นช้าผิดปกติต้องผ่าคลอดด่วน
ทำให้สูญเสียน้องก่อย่าที่มีรอยช้ำที่หน้าอกของลูก
คาดว่าเป็นผลกระทบจากตอนที่แม่ตกเปรย์สูญเสียไปหนึ่งนะคะ
ส่วนน้องต้นข้าวเกิดมาด้วยน้ำหนักแค่สองกิโลกรัม
ยังอยู่ในตู้อบอยู่เลยอะค่ะ แทนที่จะเป็นลูกแฝด
ครับเหลือแค่คนเดียวนะคะแล้วอาการของภรรยาล่าสุดตอนนี้
สมองบวมนะคะต้องผ่าตัดเกือบทุกวันนะคะเพราะว่ามีอาการแทรกซ้อนหลายอย่าง
ต้องตัดมดลูกทิ้งด้วยเพราะว่าติดเชื้ออย่างรุนแรง
ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมแปดแสนกว่าบาทนะ
โอ้โหเรื่องนี้เนี่ยนะคะตัวสามีบอกว่ายอมรับเลยว่า
หมดหนทางจะหาเงินมารักษาภรรยา ตอนนี้มาอาศัยอยู่วัดนะคะ
ไม่มีค่าที่พักด้วยซ้ำแล้วก็ยังติดใจยังคาใจ
เรื่องการเสียชีวิตของลูกในท้องอะค่ะเชื่อว่าเป็นผลกระทบจากที่ภรรยาตกเปล
แต่ประเด็นตรงนี้ยังไม่เห็นมีใครออกมาชี้แจงหรือแสดงความรับผิดชอบเลย
แล้วตอนนี้ภรรยาก็สุดลงทุกวันหวังแค่ปฏิหารที่จะช่วยยื้อชีวิตให้กลับคืนมา
คนที่ขับรถนะครับเขาดึงเปรย์ดึงเปรย์ลงล้อหลังนะครับมันไม่กลาง
ล้อมันไม่ห้อยลงไป พอนั้นไม่ห้อยลงไปเขาก็ดึงลงมามันก็ล่วงลงไปเลย
ล่วงไปทั้งเตียงทั้งคนเลยทีนี้ก็แต่ว่าตอนที่เดินทางมา
หมอก็จะมีขึ้นหัวใจเด็กแปะมาตลอดคือว่ามันก็เต้นมาปกติตลอดครับ
ชีพจรอะไรปกติตลอด พอเกิดจากการกระแทกที่ว่าล่วงลงไปเนี่ย
หมอก็เลยต้องบอกว่าหัวใจเด็กเต้นช้าลง
แล้วก็มาบวกกับว่าแฟนผมไข้เลือดออกแล้วก็เกร็ดเลือดต่ำ
ก็เลยต้องผ่าผ่าเพื่อช่วยชีวิตเด็ก
ก็ได้ชี้แจงข้อสงสัยของในยอดผู้เป็นสามี
เกี่ยวกับการเสียชีวิตของลูกแฝดที่สูญเสียไปหนึ่งคนเนี่ยนะคะ
ชี้แจงมาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
บอกว่าเกิดจากขาดอากาศหายใจในช่วงที่แม่ช็อกหมดสติ
ต่อมา ยี่สิบเก้า สิงหาคมชี้แจงมาใหม่ค่ะบอกว่า
หลังจากชนะสูตรศพลูกบอกว่าตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
หนึ่งกันยายนชี้แจงไปอีกบอกว่าเด็กตายเพราะแม่ป่วยไข้เลือดออก
อบเงินทำขวัญให้สองหมื่นห้าพันบาทแต่สุดท้ายในใบมรณบัตรที่ออกให้ทางโรงพยาบาล
ศิริราชบอกว่าเด็กตายตั้งแต่อยู่ในท้อง ตัวสามีเลยบอกว่าเอ๊ะครับ
สับสนไปหมดแล้วอะค่ะตกลงสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามสอบถามไปที่โรงพยาบาลที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ตอบคำถามเราเลยอะค่ะบอกแค่ว่า
รอผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะเป็นผู้ชี้แจงเรื่องนี้เองในวันพรุ่งนี้ ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอฟังคำชี้แจงอืมอ่า